หรือนักท่องเที่ยวที่มาจากประเทศซึ่งมีการระบาดนะคะ

จอมขวัญค่ะจอมขวัญจอมขวัญไปเที่ยวประเทศนั้นมา

พอหลังจากผ่านหลังจากผ่านตมสแตมเสร็จ

หายใจยาวแล้วคิดว่าผลจะกำลังจะตามอะไรตามมา
อันนี้ต้องเรียนให้ทราบว่าหายใจยาวไว้ก่อนนะฮะ
สิ่งหนึ่งซึ่งเป็น กฎเกณฑ์ของประเทศเราตอนนี้ก็คือ
คุณต้องกักกันตัวเองนะครับสิบสี่วัน

ซึ่งมีประเทศต่างซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขได้บอกแล้ว ค่ะ
การกักกันตัวเองเนี่ยก็คือหนึ่งคุณจะต้องอยู่ในห้องอยู่ในในบ้านหรือในห้องก็ตามเนี่ย

ปกติเนี่ยเราออกนอกบ้านไปเนี่ยเราใส่หน้ากากเสร็จ
พอเข้าบ้านเนี่ยเราก็ถอดออกใช่ไหมเราไม่ต้องใส่
แต่อันนี้อยู่ในบ้านถ้าเผื่อมีคนอื่นร่วมด้วยคุณต้องใส่
ถ้าเผื่อสมมติว่าคุณนอน ห้องนอนหลายคน
คุณควรจะไปนอนแยกห้องเดียวอีกห้องหนึ่งหาได้ไหม
คุณอาจจะต้องมีการ แยกตัวเองพอสมควร
ถ้าจะทำงานก็ทำงานที่บ้านแล้วก็ส่งไปงานอย่างนี้
การถามว่าไปที่ที่ทำงานได้ไหมถ้าที่ทำงานของคุณเนี่ย
ไม่ใช่มีคนเยอะอาจจะไปได้ชั่วประเดี๋ยวประดาวนะฮะ
แต่ว่าถ้าที่ทำงานมีคนเยอะมากเนี่ยไม่แนะนำ
แต่ว่าถ้าไปที่ทำงานโดยที่แบบใส่หน้ากากตลอดเวลาคะอาจารย์
คือจริงแล้วตรงนี้นะฮะเรายังไม่ถึงกับสตริกมากนะครับ
แต่ว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่คุณจะต้องระวังตัวทั้งหมด สิบสี่ วันนะครับ
เพราะฉะนั้นการที่จะไปที่ทำงานได้ไหมเนี่ย
มันขึ้นอยู่กับสถานที่ทำงานคุณด้วย
แต่ดีที่สุดคือเราแนะนำไม่ให้ไป
นับสิบสี่วันนับตั้งแต่ก้าวแตะประเทศไทยสิบสี่วันนะคะ
วันโดยถ้าอยู่บ้านก็จริงแต่ว่าอยู่กับใครด้วย
ซึ่งเราต้องแยกตัวเองออกมาอีกชั้นหนึ่งคืออยู่ในบ้านนั่นแหละ
แต่อย่าไปอยู่ปนกับห้องที่มีคุณพ่อคุณแม่คุณลูกคุณหลานอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ก็สิบสี่วันกินข้าวช้อนซ่อมจานชามใช้ด้วยกันได้ไหมคะ
ก็เป็นไปตามกฎเกณฑ์นะฮะว่ากินร้อนช้อนกลางแล้วก็ล้างมือบ่อยอยู่ในบ้าน

ร่วมกันได้ฮะแต่ส่วนตัวผมเองผมคิดว่าโรคนี้เนี่ยมันไม่ได้ผ่านมาทางทาง ทางเดินอาหาร มันผ่านทางจมูก นะครับ
เพราะว่าที่ที่ฮ่องกงมี มีครอบครัวหนึ่งไปฉลองตรุษจีนสิบคน ไปกินหม้อไฟนะฮะอยู่ในห้องเล็กๆเราก็รู้อยู่แล้วว่าเวลาที่ที่เราไปกินข้าวในฮ่องกงเนี่ย
ถ้าห้องแยกเนี่ยห้องเล็กๆเก้าในสิบคนติดนะ จาก คนคนหนึ่งเนี่ยแต่อีกคนหนึ่งโชคดีไม่ติดนะฮะ นะก็คงจะเป็นคนที่แข็งแรงนะฮะ นะครับ เพราะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามันติดต่อโดยโดยทางเดินหายใจ ไม่ใช่ติดต่อโดยการกินอย่างเดียวนะครับ การกินเนี่ยมีโอกาสน้อยมาก
การกินที่เราบอกว่าช้อนกลางเนี่ยเพื่อไม่ให้ติดต่อเชื้อตัวอื่นๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการที่เขาเองอยู่ในห้องที่มีสิบคน กินหม้อไฟเนี่ยนะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จะ พอจะสรุปได้ว่าน่าจะติดต่อจากทางเดินหายใจมากกว่าที่จะติดต่อทางปาก ทางทางเดินอาหาร
เพราะฉะนั้นคือสิบสี่วันนะคะกลับมาอันนี้เฉพาะคนไทยล้วนๆนะคะกลับมาเนี่ยสิบสี่วันก็อยู่ที่บ้านโดยที่ก็พยายาม มีปฏิสัมพันธ์กับคนในบ้านให้น้อยนะคะ
ก็เหมือนกับเหมือนกับแบบอยู่คนเดียวอะนะคะเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะคะ
ไม่ชัวร์เลยอะไปเฝ้าระวังที่โรงพยาบาลได้ไหม
ก็ไปติดโรคอื่นจากโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นไม่ควรไป

เมื่อไหร่คุณป่วยเป็นไข้หวัดลงมือไปเลย
ไปทำยังไง คุณอาจจะถามว่าบ้านคุณอยู่ที่ไหน

ก็บอกบ้านคุณอยู่ตรงนี้กรุณาไปที่โรงพยาบาลแห่งนั้นของรัฐ
คุณก็ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเอง
แล้วก็อย่าเดินทางด้วยรถสาธารณะนะครับ
ถ้าเผื่อรถสาธารณะจำเป็นจำเป็น
ให้อากาศ ค่ะ ให้ลมอากาศเข้ามา